คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของแท็กซี่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ

เคยถามคุณผู้ชมไปว่ามีจริงหรือเปล่า

ทำไมครับ ไม่แล้วทำไมมาจอดชิดแบบนี้อะจอดชิดอะไรผมวิ่งคิวนี้ พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะน้อง แล้วทำไมผมวิ่งคิวนี้ทำไมผมถ่ายรูปต้นรถป้ายดำ วิ่งเอฟอะไรวิ่งเอฟโบลูกค้านี่โบ แล้วลูกค้านี่โบ โอ้ป้ายดำถูกกฎหมายน้อง เรื่องเรื่อง นี่ถึงจะโบอะไรนี้ น้องไม่ใช่โบ แล้วลูกค้านี่โบไหม
คลิปนี้นะคะเถียงกันค่ะระหว่างคนขับแท็กซี่ที่เป็นผู้ชาย
นะคะเป็นคนขับแท็กซี่ในพื้นที่อยู่แล้ว
กับคนขับแท็กซี่ผู้หญิงที่ต้องเรียกผ่านแอปพลิเคชันนะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลภูเก็ต

มีนาคมประมาณสักเกือบสี่ทุ่ม

เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่า
ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์
ว่ามีชาวต่างชาติเป็นผู้หญิง

ที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลภูเก็ต

แต่พอไปถึงมีคนขับแท็กซี่ในคลิปที่เป็นผู้ชายนะคะ
ขับมาปาดหน้าแล้วเดินมาด่าเธอแล้วก็ถ่ายคลิป
ฝั่งผู้ชายอ้างว่าเขาเป็นแท็กซี่ประจำคิวตรงนี้
ส่วนเธอเป็นแท็กซี่ที่ต้องเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ทีนี้ทางแท็กซี่ผู้ชายเขาพยายามจะเปิดประตูรถเธอ
ลูกค้าเธอก็ตกใจเพราะว่าลูกค้าก็นั่งอยู่ในรถ
สุดท้ายเธอไปแจ้งความที่สพวิชิต
ตำรวจก็เรียกตัวคนขับแท็กซี่ผู้ชาย
ที่บอกเป็นแท็กซี่เจ้าถิ่นนะคะมาสอบปากคำ
ก็ไม่ได้มีสิ่งเสพติดอะไรในร่างกาย

สุดท้ายเนี่ยค่ะเธอเองอะถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการขับรถ
โดยเรียกผ่าน แอปพลิเคชัน ที่ยังไม่ ได้ขึ้น ทะเบียน จอด จอดที่แบบ เนี้ย ที่

ไม่แล้วทำไมมาจอดชิดแบบนี้อะ เหตุการณ์
ก็คือขึ้นแบบคือมันแบบกระชันชิดมากค่ะ
คือไม่คิดว่าเขาคือจะมาทำแบบนี้เนี่ยค่ะใช่
ในส่วนวันนี้ที่เข้ามาแจ้งความดำเนินคดี
นะครับ ว่าใน ใช่ค่ะมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ

ก็คือเหมือนข่มขู่แล้วก็ทำให้เราหวาดกลัวค่ะใช่
ก็คือขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ